แต่ตัวนี้ค่ะเป็นจราเข้ตัวหนึ่ง อุ้ยไม่แปลกแล้ว ตัวหนึ่ง
ตัวอัมพรานอยู่ใต้เจาะแนะอยู่ในแหล่งน้ำแห่งนี้
ดูค่ะโผล่มาแต่ดวงตา
และปากที่ดูเหมือนขอนไม้จริงแล้วก็อยู่ใกล้ขอนไม้ด้วย

ตัวตัวนี้ยาวประมาณสักเมตรครึ่งนะคะ
มันอยู่ในบ่อน้ำหลังบ้านในอำเภอวิเศษชายชาญจังหวัดอ่างทองค่ะ ครับ
โผล่มาแบบนี้เจ้าของบ้านตกกระใจสิคะ
ไม่รู้ว่ามันหลุดมาจากไหนคิดว่าเอ๊ะมันมาช่วงที่น้ำท่วมหรือเปล่าแล้วก็มาอาศัยอยู่โดยที่ไม่มีใครรู้
จนกระทั่งชาวบ้านมาเจอนี่แหละแล้วก็รีบวิ่งมาบอกเจ้าของบ้าน
เจ้าของบ้านบอกว่าอย่ามาอำกันไม่เชื่อไม่เชื่อก็เลยมาดูกับตา
เห็นจะแบบนี้ก็โอ้โห อดใจสั่นขวัญแขวนไม่ไหวนะคะ
ก็เลยต้องรีบค่ะรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยจับนะคะ
เนี่ยสักพักหนึ่งไม่ใช่แค่เจ้าหน้าที่มาชาวบ้านมากันเยอะแยะเลยค่ะ ครับ
พอเจ้าหน้าที่มาถึงก็นำเครื่องสูบน้ำจำนวนสองเครื่อง
เอามาสูบน้ำออกจากบ่อก่อนเลยครับนี่งานใหญ่นะจ๊ะ
สูบออกก่อนเลยค่ะเพราะว่าจะได้เห็นจราเข้ง่ายขึ้น
เพราะบางทีถ้าน้ำมันท่วมไปปุ๊บมันมุดไปไหนมันดำไปไหนไม่เห็นแล้วเลย
ภาพอย่างนี้โอ้โหคุณคิดดูแล้วกันจะลงไปจับยังไง
ยิ่งกว่างมเข็มในมหาสมุทรอีกชาวบ้านเขาก็ลุ้นให้กำลังใจเจ้าหน้าที่นะคะ
ไม่แค่เจ้าหน้าที่ที่หน่วยงานในพื้นที่เท่านั้น
ยังมีทีมไกรทองชุดจับจราเข้เดินทางมาจากอายุทยาด้วย
บอกแล้วว่างานไม่ใหญ่แน่นะงานนี้งานใหญ่แล้วล่ะจ้า
มาถึงก็ใช้บ่วงไม้ประกอบกับเชือกเนี่ยถือไว้รอเลย
รอจังหวะให้จราเข้เนี่ยลอยเข้ามาใกล้
แล้วจากนั้นค่ะทีมงานบางส่วนพายเรือเข้าไปใกล้แล้วก็จับมันทันที
คล้องตัวมันขึ้นมาอย่างง่ายดาย โอ้นี่นี่ก็ดูตัวไม่ได้ใหญ่เท่าไหร่นะ
ตัวเล็กเมตรกว่า ดูตัวใหญ่ ข้างบนน่ะ
ดูหน้ามันแบบชัดใช่ไหมคะแต่สุดท้ายนะจ๊ะจับมาได้เป็นจราเข้เบบีอยู่
แต่ต่อให้เบบีมันก็คือจราเข้อยู่บนยันค่ำนะ
ก็เลยมัดมัดหลังมัดปากมันแบบนี้เลยค่ะ
แล้วก็นำตัวมันไปที่โรงพัก ฮะเอาไปโรงพักทำไมอะ
เอาไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้ที่สพวิเศษชัยชาญ
โอ้ยให้มันพิมพ์ลายนิ้วมือ แล้วจับมันเข้าคุกไหม ไม่ถึงขั้นนั้น
ไม่ต้องไม่ต้องแต่ว่าตอนนี้มือไขว้หลังแล้วนะ
ไม่ใช่พี่รัฐาใช่ไหม ไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่ ใช่ไหมล่ะ
น่าจะใช่นะ ที่ ดูให้ดี อยู่ที่ไหน อ่างทองถ้าอ่างทองต้องต้องมีต้องมีอะ
ต้องมีทีมพี่รัฐา คือมาจับจระเข้แล้วเหรอคะพี่รัฐา เออพี่จับทุกอย่างแล้วค่ะ
เห็นไหมมากันหมดทีมงานของพี่รัฐาแล้วก็ทีมไกรทองก็มากันหมด
เอาไปจริงเอาไปลงบันทึกประจำวันไว้มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
แล้วเดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่ประมงหรือว่าเจ้าที่ประสุทธิ์มาดูแลจัดการต่อไปไง
เพื่อความถูกต้องชัดเจนเป็นไปตามระบบระเบียบ

ต้องรับรู้ว่าความเดือดร้อนมันเกิดขึ้นแล้ว

จับแต่ผู้ร้ายตำรวจจับจราเข้ได้ด้วยเหรอ?

มีโอกาสพี่รัฐาเขาดูเราประจำอยู่แล้ว